มาดูเรื่องของพนักงานเสิร์ฟ
ที่เขาร้องขอความเป็นธรรม
คือความจริงเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่หกพฤศจิกายน
ก็แจ้งความไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าคดีมันเงียบ

แต่ว่าแต่งกายเหมือนกับนี่แหละพนักงานเสิร์ฟหญิงเนี่ย

ข้าวเตรียมของแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งใส่สูตรเดินตามมา
มีอีกคนนึงที่เดินมาดูด้วยแหละว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อยู่ดีผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วก็ตบเลย ตบเลย
อีกคนนึงก็พยายามเนี่ยไม่รู้พูดอะไรแหละนะ
เหมือนกับมาห้ามสวกห้ามศึกอะไรด้วยก็มีคนเข้ามานะครับ
แล้วก็อธิบายบอกว่าคลิปนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอายุทยานะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งที่มาตบหน้าพนักงานเสิร์ฟอย่างแรง
แล้วก็ทำการต่อว่าแล้วก็เดินจากไป
พนักงานเสิร์ฟคนนี้ซึ่งเป็นสาวประเภทสองนะครับแต่งกายเหมือนกับผู้หญิง
ก็ร้องเรียนแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
สวัสดีค่ะหนูเป็นพนักงานเสิร์ฟโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรียุธยา
วันที่หกพฤศจิกายนมีลูกค้ามาใช้บริการมื้อค่ำ
เป็นผู้จัดการและเจ้าของสวนอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
มาทานอาหารกับข้าราชการตำแหน่งใหญ่ในอายุทยา
แต่เขาต้องการที่จะสูบบุหรี่ในห้องอาหาร หนูบอกไม่ได้ ผิดกฎหมายและผิดกฎของโรงแรม หนูจึงไม่ยอมให้ลูกค้าคนนี้สูบบุหรี่ในห้องอาหาร
ตบหน้าหนูอย่างแรงหนูอายเพื่อนมากค่ะและเจ็บมากด้วยแถมเขายังมาโวยวายเมาปลาแก้วเหล้า
แสดงอำนาจใหญ่โตและพูดว่าให้รู้จักด้วยว่าเขาเป็นใคร
หนูกลัวมากหนูเป็นแค่พนักงานตัวเล็ก

หนูอยากขอความเมตตาให้ช่วยหนูด้วย

คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นสาวประเภทสองอะไรยังไงเนี่ย

ไปทำร้ายร่างกายเขาไม่ได้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราติดต่อไปยัง
พนักงานเสิร์ฟที่ถูกตบหน้าคนนี้นะครับ
เธออายุยี่สิบห้าปีนะครับ
ซึ่งเธอก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังบอกว่าวันนั้นไปทำหน้าที่

ขณะเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่ลูกค้ามาถึงก่อนประมาณสิบคน
ก็เป็นลูกค้าระดับผู้จัดการแล้วก็เจ้าของสวนอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะฮะ
ก็มาทานอาหารร่วมกับราชการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สาเหตุที่ชายคนนี้มาทำร้ายมาตบหน้าเธอก็เนื่องจากไม่พอใจที่เธอไปแจ้งว่า
สูบบุหรี่ในห้องอาหารไม่ได้เพราะผิดกฎของโรงแรม
เดี๋ยวฟังเสียงที่เธอเล่าให้ฟังนะฮะ มีลูกค้าในห้อง วี พี ของท่านผู้นี้ค่ะ เดินมาบอกว่าท่านผู้นี้จะสูบบุหรี่ค่ะ น้องแนทก็เลยเดินเข้าไปค่ะ แล้วก็แจ้งว่าท่านขาไม่สามารถสูบบุหรี่ในห้องได้นะคะ เนื่องจากห้อง วี พี ของเราอะค่ะ ไม่มีตัวดูดอากาศนะคะ แล้วก็ไม่มีตัวฟอกค่ะ ถ้าเกิดว่าดูดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวสัญญาณมันจะเตือนนะคะ ท่านก็ถามว่าเพราะอะไรมันเป็นอะไรถามซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งท่านถาม
ว่าห้องข้างนี่เปิดได้ไหม
น้องแนทก็บอกว่าเปิดได้ค่ะแต่ก็จะเป็นห้องลักษณะแบบนี้
ท่านก็พูดว่ากูรู้กูไม่ได้โง่
น้องแน็กก็เห็นท่าไม่ดีน้องแน็กก็แบบเฉย
จนกระทั่งผู้จัดการเห็นว่าถ้าจะไม่ดีก็เลยใช้ให้น้องแน็ตนะคะ
เดินออกเอาน้ำเก๊กฮวยด้านนอกนะคะ
จากนั้นก็เดินออกไปเอาน้ำเก๊กฮวยด้านนอกค่ะ แล้วท่านลูกค้าผู้นั้นก็เดินตามมา
ก็ถามว่ามึงท้าทายกูเหรอน้องแน็กก็หันไปถามว่าหนูหนูท้าทายอะไรท่านคะ
คือยังพูดไม่ได้อะไรมากเลยค่ะท่านก็เดินมาตบหน้าน้องแน็ตอย่างแรง
เนี่ยก็หันถามท่านตบหน้าหนูทำไมคะ แล้วท่านก็พูดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
คือหนูหูอื้อแล้วก็คือเจ็บมากก็เลยเดินออกไปด้านนอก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

นั้นก็ได้เดินไปหา ผู้บริหารค่ะได้แจ้งผู้บริหารว่าน้องแนทถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
ผู้บริหารก็ให้ไปเรียกผู้จัดการมาอย่างนี้
ไม่ติดต่ออะไรมาเลยค่ะไม่มีคำขอโทษสักคำค่ะ
อืม คือทางผู้จัดการที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย

ว่าคุณปณิตาหรือว่าน้องแน็ตเนี่ย
ไม่ได้ไปมีกิริยาวาจาที่ไม่สุภาพ
ตอนที่ไปบอกลูกค้าว่าไม่ให้สูบบุหรี่ในห้องอาหาร ค่ะ
ก็พูดคุยด้วยความเรียบร้อยดีนะครับแต่ว่าผู้ชายคนนี้
กลับมาทำร้ายร่างกายนะฮะแล้วก็กลิ่นแอลกอฮอล์เนี่ย
หึงมาจากตัวเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็ทราบแล้วว่าเป็นอ่า
ระดับผู้มนุยการโครงการเขตอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในพื้นที่
นครราชศรีมาแต่มากินเลี้ยงที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
คือหลังเกิดเหตุทางโรงแรมก็ให้กำลังใจนะฮะ
แล้วก็ให้คำแนะนำว่าควรจะไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
ก็ไปแจ้งที่สพพระนครศรียุธยาตำรวจก็รับแจ้งความเอาไว้
แต่ว่าทีนี้ น้องแน็ตเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่มีความคืบหน้าด้านคดี
ไม่มีการเรียกคนก่อเหตุมาพูดคุยมาเจรจามาไกล่เกลี่ยอะไรทั้งสิ้น
ก็เลยต้องตัดสินใจเอาคลิปนี้ไปร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
และล่าสุดวันนี้ร้อยเวรเจ้าของคดีก็ได้ติดต่อให้เธอเดินทางไปพบ
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินคดีตามกฎหมายให้
เธอก็บอกว่านอกเหนือจากเหตุการณ์นี้แล้วนะครับ
ก็ยังมีการมาโวยวายปลาแก้วเหล้าของผู้ชายที่ก่อเหตุด้วย
ตอนนี้เธอรู้สึกอับอายมากนะครับ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำงานที่นี่มาเก้าปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ที่เอาคลิปมาโพสต์ขอความเป็นธรรมจากสังคม
ไม่ได้ต้องการเงินค่าเยียวยาชดเชยความเสียหายอะไรทั้งสิ้น
ต้องการคำขอโทษจากชายที่ก่อเหตุที่มาตบหน้าเธอ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาตบหน้าสาวเสิร์ฟจริง
เพราะโดนพูดจาไม่ดีใส่ก่อนนี่เขาอ้างอย่างนี้
และพร้อมไปต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากคือยังไงก็ตามอะ
ต่อให้เธอพูดไม่ดีหรืออะไรก็ตามไม่ว่าจะก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไร
ก็ไม่มีสิทธิ์ไปตบหน้าเขาไง
แล้วหลักฐานมันชัดเจนว่าคุณทำร้ายร่างกายเขา
ใช่ไหมแต่คุณจะบอกว่าเขาพูดจาไม่ดีใส่ก่อนอะไรยังไงเนี่ย
มันก็ไม่ได้ไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะไปตบหน้าเขาได้อยู่ดี